นอกจากที่อำเภอบ้านดุงแล้วนะครับคุณผู้ชม
ที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ก็พบมีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินเป็นอีกหนึ่งจุดครับ

เขาบอกว่ามีต้นชะโนธจำนวนมาก
ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้น

รวมทั้งยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับ
ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่แห่งนี้ด้วย

นี่คือบริเวณที่มีน้ำผุดออกมาตลอดเวลา

อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านเล่าว่าแต่ก่อนบริเวณนี้เต็มไปด้วยต้นชะโนด
น้ำที่ผุดขึ้นไหลเป็นลำคลองจึงเรียกว่าห้วยชะโนด
แต่ก็ไม่สามารถทำมาหากินบริเวณนี้ได้
เสือพุ่นละ บ่มีคนมาท่องเที่ยวบ้านเรือนกับบ่หลายหลัง ห้าหกหลังนี่แหละเริ่มแรก เออ มันก็มี ลำสนดเขาว่าลำสนดเนาะกกสนดตามนี่
แล้วก็มีน้ำบุญว่ามันเข็ดบนเนี่ย เออไผมาต้องก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เออ แล้วไทบ้านพวกที่ย้ายมานี่ อยากได้ให้ได้นาหนีเนี่ย
เลยเอาหลวงอันปูปุระมานั่งทำ
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านระบุว่า

หลวงปู่ล่าคือพระทุดงที่ผ่านมาบริเวณนี้
ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ปักกลดและสร้างสำนักสงฆ์ป่าชะโนด
ปัจจุบันคือวัดป่าท่าวารีศรีสาครดอนวิเวก

พอดีได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ล่า
เขาเรียกว่าหลวงปู่ล่าตาทิพย์
แล้วท่านก็พูด หรือว่าอธิษฐานจิต
ตามความเมตตาของหลวงปู่นั่นแหละ
ว่าบริเวณนี้จาก หนองเนี่ยออกไปถึงนู้นแหละ
หลวงปู่ขอบิณฑบาต ให้เป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้าน
เราหวงไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก
ชาวบ้านเขามีอยู่มีกินเขาไปทำบุญทำทาน
เขาก็อุทิศบุญกุศลให้กับเราก็ยังจะมีประโยชน์กว่า
หลังจากหลวงปู่เราเมตตาอธิษฐานจิตแล้ว
น้ำที่มันผุดขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะมันก็อ่อนตัวลง
ความเข็ดยำที่ปรากฏสิ่งต่างๆให้ชาวบ้านเขาได้เห็นนั้น
มันก็รู้สึกว่าห่างครับนี่
ปัจจุบันสามารถทำไร่นาได้ตามปกติ
และพื้นที่โดยรอบจะชุ่มน้ำเป็นพิเศษ
แต่ก็ทำให้เหลือต้นชะโนดเพียงต้นเดียวขึ้นอยู่ริมห้วย
เพราะถูกตัดใช้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรหมดแล้ว
แต่ชาวบ้านมีแผนจะเพาะต้นกล้าปลูกกลับคืนที่เดิมเพื่ออนุรักษ์ไว้

ประสบเหตุการณ์ประหลาดจากบ่อน้ำแห่งนี้
ทำให้เกิดความศรัทธายิ่งขึ้น
นี่คือหลวงพ่อได้ยินจากผู้เฒ่าเล่าให้ฟัง
เวลาวันพระสิบสี่สิบห้าค่ำเนี่ย จะมีตาผาขาว

หลวงปู่ก็บอกว่านั่นแหละคือไม่ใช่อื่นไกลหรอก

ข้างล่างเนี่ยเป็นเมืองเป็นเมืองพญานาคท่านก็บอกแค่นั้น

ทำให้เกิดห้วยชโนธไหลลงห้วยน้ำสม
แล้วไหลผ่านอำเภอนายูงออกสู่แม่น้ำโขง
แสดงให้เห็นว่าสายน้ำแห่งนี้เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง
และน้ำที่ผุดขึ้นมาก็ไม่มีวันแห้ง
จนกลายเป็นน้ำตกชะโนดที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน